ของลูกเสือโครงสีขาวน่ารัก

ใช่ค่ะสองตัวนะคะที่เป็นสมาชิกตัวใหม่

เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ

ใช่ค่ะกำลังดูดนมแม่เสืออย่างอร่
นะคะลืมตามมาดูโลก ยี่สิบสอง มิถุนายนนี่เองนะคะ

เป็นผอสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีบอกว่า
ลูกเสือโครงขาวทั้งคู่เกิดจากพ่อฮ้องขวัญ

ร้องเรียกขวัญเรียกขวัญ
ส่วนคุณแม่ชื่อว่าแม่เสือมายค่ะอายุสี่ปี
ลูกเสือมีสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ

ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมภายนอก
ก่อนที่จะนำออกมาแสดงให้กับนักท่องเที่ยว

แล้วก็นับเป็นความสำเร็จของโครงการ

ที่ให้ความสำคัญในการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ
มีเสือโครงขาวรวมลูกเสือที่เกิดแล้ว ยี่สิบห้า ตัว
เพศผู้สิบตัวเพศเมียสิบสามตัว

ก็คือน้องใหม่สองตัวนี้เองนะคะ
เสือโครงขาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม

ออกหากินในเวลากลางคืนเป็นส่วนใหญ่นะคะ
แต่ก็อาจจะหากินในเวลากลางวันได้เป็นบางครั้ง
มีถิ่นกำเนิดเดิมนี่อยู่ในประเทศอินเดีย
เป็นสัตว์ป่าใกล้ศูนย์พันธุ์แล้วนะคะ
ลักษณะของเขาเหมือนกับเสือโครงทุกประการ
แต่ว่ามีลักษณะเด่นคือขนพื้นน่าจะเป็นสีขาวลายเป็นสีน้ำตาล
ม่านตาสีฟ้า จมูกสีชมพู และก็สีขาวครีมค่ะสวยด้วยน่ารักดี
ทั้งนี้เกิดจากความผิดปกติของยีนแต่ว่าไม่ใช่สัตว์เผือกนะคะ
แต่ว่าเป็นการผิดปกติที่ผิวหนังมีจำนวนเม็ดสีน้อย
เรียกว่าภาวะด่างค่ะ น่ารักมากค่ะ จะสวยมากนะสวยมากนะครับ